วันนี้แข่งขันสี่คู่โดยคู่ที่น่าสนใจการท่าเรืออันดับห้า
ที่ไปใช้สนามรีโอสเตดียมเป็นเจ้าบ้านพบกับพีทีประจวบทีมอันดับ สิบสี่ ของตาราง
ฝั่งสิงห์เจ้าท่าเก็บชัยชนะสองนัดติด
จะนำโดยฮาเบอร์ตี้เฟอร์เนเดสอดิศักดิ์ไกรสอนลงเป็นตัวความหวังในการทำประตู
ขณะที่ประจวบที่ห้าเกมหลังเก็บได้เพียงแค่หนึ่งแต้ม
นำโดยวิลเลียมเอเลเก้และก็เวเลนโมต้าดาวสันโวของทีม
ซึ่งคู่นี้จะทำการแข่งขันในเวลา ยี่สิบ นาฬิกานะครับ
ส่วนคู่อื่นนะครับนครราชศรีมามาด้าเอฟซี

สมุทรประการซิตี้พบกับสุพรรณบุรีเอฟซี
แล้วก็ราชบุรีมิตรผล เอฟ ซี พบกับระยอง เอฟ ซี นะครับ